คุณผู้ชมฮะท่ามกลางการแก้ไขจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะการที่ประชาชนทั่วโลกรออยู่ก็คือเรื่องของวัคซีน

เมื่อวานมีข่าวเรื่องของความสำเร็จในการผลิตวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็กลายเป็นผลที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยโอ้โหเขาตื่นเต้นกับเรื่องนี้กันใหญ่เลยนะฮะ
รวมถึงในส่วนของประเทศไทยเองนะครับ
ก็มีการวิจัยมีการทดลองของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยด้วย
ซึ่งก็มีผลความสำเร็จออกมาด้วย

ถ้าไทยสามารถที่จะสำเร็จได้เองเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีสวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
เรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่ของโลกครับ ค่ะ
เพราะว่าผมเข้าใจว่าคนทั้งโลกรอคอยว่า
เมื่อไหร่มันจะมีวัคซีนที่จะป้องกันโควิดได้
ถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเราวันนี้เนี่ย
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
เช่นหัวข่าวบอกวัคซีนป้องกันโควิดจาก
ไฟเซอร์ใกล้ความเป็นจริง
ไฟเซอร์ผลิตวัคซีนใช้ฉุกเฉินในเดือนนี้
แล้วก็มีข่าวว่าวัคซีนไทยมีเฮ
เพราะว่าเหมือนกับที่ไฟเซอร์คิดอยู่
ขอขยายความรายละเอียดนิดหนึ่งครับว่า
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อ
คุณหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ร่วมกันแถลงข่าวพร้อมกับแพทย์หญิงสุชาดาเจียมสิริด้วยนะฮะ
คุณหมอนครเนี่ยท่านอธิบายอย่างนี้
เขาเผยถึงความสำเร็จในการผลิตวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย
ถือว่าเป็นความสำเร็จในการทดลองประสิทธิภาพการป้องกันโรค
ซึ่งทดลองในอาสาสมัครกว่า สามหมื่นแปดพัน ราย
จากทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน รายในระยะสองเดือน
คุณหมอนครบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีครับ
เป็นความหวังว่าจะได้ใช้วัคซีนในระยะเวลาอันใกล้นี้
นี่เน้นตรงนี้อันใกล้นี้
ซึ่งปัจจุบันมีวัคซีนที่ทดลองในมนุษย์เนี่ยสิบเอ็ดบริษัท
แล้วทดลองวัคซีนในรูปแบบกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันนี้

แล้วทีนี้ที่ว่าน่ายินดีก็ตรงนี้
ตรงที่คุณหมอนครท่านท่านออกมาบอกว่า
ไอ้การทดลองวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ย

เพราะจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย
อันนี้ถือว่าเรามาถูกทาง

เขาวางแผนวิจัยในมนุษย์ช่วงเดือนมกราคมปีหกสี่
อันนี้หมายความว่าเราเนี่ยมาถูกทางแล้ว
ก็เลยทำให้มีความหวังว่าถ้าเราผลิตได้
ราคาที่จะนำมาใช้มาป้องกันเนี่ยจะถูกลงมาก
กว่าที่ต่างประเทศจะขายให้
นี่นี่เป็นข่าวดีซ้ำซ้อนเข้ามา
แล้วคุณหมอนครบอกเพิ่มเติมว่า
กรณีที่ไฟเซอร์เขาประกาศว่า
วัคซีนมีประสิทธิภาพร้อยละเก้าสิบเนี่ย
อาจจะนำไปสู่การค้นพบภูมิคุ้มกัน
ที่เป็นตัวกำหนดในการป้องกันโรคก็เป็นได้
อย่างไรก็ตามก่อนที่ทางไฟเซอร์จะประกาศประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นเนี่ย
ได้นัดร่วงหน้าหาลือทางการแพทย์กับทางไทยครับ
นี่สำคัญตรงนี้เพื่อจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ซึ่งจะมีการหารือกันกลางเดือนพฤศจิกายนนี้
เนี่ยอีกไม่กี่วันที่จะถึงเนี่ย
แล้วจะมีการหารือกันโดยเราจะขอข้อมูลเชิงลึกกับทางไฟเซอร์
เพื่อประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบายของไทยกับไฟเซอร์ด้วย
เห็นไหมครับว่ามันสำคัญยังไง
คุณหมอคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้
ท่านศาสตราจารย์คุณหมอยงผู้วัน
ท่านบอกว่าวัคซีนโควิดหนึ่งเก้าเนี่ย
มันใกล้จุดหมายปลายทาง
นี่คุณหมอยงคนที่ท่านเห็นในในภาพเนี่ย
ถึงประสิทธิภาพของโควิดวัคซีนประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คุณหมอยงนับว่าดีมาก
เรื่องนี้เนี่ย ประธานและซีโอของบริษัท

นายอันเบิร์ต บัวลา นายอันเบิร์ตบัวลาเนี่ย
พูดถึงประเด็นนี้ว่ายังไงครับ นายอันเบิร์ตบัวลาบอกว่าวันนี้
ถือว่าเป็นวันยิ่งใหญ่ของวงการวิทยาศาสตร์และมนุษยชาติ
นี่ท่านใช้คำนี้เลย ที่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของมนุษยชาติเนี่ย
เพราะถ้ายังไม่มีวัคซีนเราไม่รู้ว่าคนจะติดเชื้อเพิ่มเติมตัวเลขไปอีกมากน้อยแค่ไหน
เราไม่รู้ว่าคนจะตายเพราะโควิดหนึ่งเก้าเพิ่มขึ้นไปอีกมากน้อยแค่ไหน
เราจะไม่รู้ได้เลยว่าธุรกิจเศรษฐกิจมันจะทยอยล่มจมล่มสลายไปมากน้อยแค่ไหน
เราไม่มีทางรู้เลยว่ามวลมนุษยชาติทุกประเทศ จะลำบากยากจนไปเรื่อยๆอีกนานแค่ไหน
อันนี้พอมีวัคซีนขึ้นมาโลกทั้งโลกมีความหวัง
ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยก็ขานรับข่าวดีนี้อย่างอย่างตื่นเต้น
วงการเงินวงการหุ้นวงการธุรกิจ ตอบรับข่าวนี้กันทั่วหน้า
เห็นหัวข่าวเมื่อเช้าเนี่ยดูเลย หุ้นไทยพุ่งห้าสิบห้าจุด
รับวัคซีนโควิด คืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ
แล้วซื้อขายกันตั้ง หนึ่งจุดหกหก แสนล้านหุ้น อ่า หนึ่งหกหก แสนล้านบาท
ทำสถิติสูงสุดในรอบสิบเจ็ดเดือน คือ ท่านผู้ชมคงไม่ลืมนะครับว่า
เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยมันต้องพึ่งพาเครื่องยนต์สำคัญสองตัว
เรื่องหนึ่งคือการท่องเที่ยว เรื่องหนึ่งคือการส่งออก
แล้วเครื่องยนต์สองตัวเนี้ยตั้งแต่มีโควิดหนึ่งเก้า
มันเดินไม่ได้มันเดินไม่เต็มสูบเหมือนเครื่องยนต์ติดติดดับดับ
ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยต้องใช้คำว่าวินาศหนักเข้าทุกวัน
โดยเฉพาะในวงการท่องเที่ยวคนที่ประกอบการท่องเที่ยว
ล่าสุดเมื่อเช้านี้เห็นหัวข่าวนี้อีกแล้ว พิษโควิด ทำทัวร์เจ๊ง
สาวรมควันฆ่าตัวตายนี่เป็นเจ้าของบริษัททัวร์นะครับ
คือไม่รู้จะสู้ยังไงฉะนั้นถ้าคิดวัคซีนไม่ได้
ข่าวแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยแล้วไม่รู้ว่าจะไปจบลงตรงไหนยังไง
อันนี้คือข่าวดีของวันและเป็นข่าวใหญ่
เราจะติดตามเรื่องนี้กันเป็นระยะระยะต่อไปครับเพราะว่า
ผมคิดว่านี่คือข่าวดีของโลกที่คนไทยและคนทั้งโลก
ควรจะยินดีร่วมกัน และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณคุณครับ นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ